เรื่องของตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่รายละเอียดต่าง

แต่ว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลากหลายแง่มุม
ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาที่สมุทรปราการนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพเมืองสมุทรปราการได้รับแจ้งว่ามีคนขับแท็กซี่นะ
เสียชีวิตอย่างปริศนาอยู่ข้างทางตรงนี้

แต่มันก็ต้องระวังมากขึ้นเพราะว่าภรรยาของผู้ตายบอกว่า
สามีเนี่ยมีอาการไอแห้งเจ็บคอ

เป็นแบบนี้มาสองสัปดาห์แล้ว
ก่อนที่อยู่ดีวันนี้จะมาเสียชีวิตฟุบอยู่ข้างทางตรงนี้
คือไอแห้งแล้วก็เจ็บคอเนี่ย
มันเป็นหนึ่งในลักษณะอาการของการติดเชื้อโควิด๑๙
ใช่ ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่านะ
สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
คนขับรถแท็กซี่ไปนอนเสียชีวิต
อยู่ที่ลานดินว่างเปล่าติดอยู่กับริมถนน

ตรงข้ามสนามฟุตซอลในหมู่สอง
ตำบลท้ายบ้านใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ

จะเป็นจุดหลังแท่งปูน
ที่เป็นแท่งบารีเออร์เป็นที่ตั้ง

ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายศรีภัยเทียนสว่าง

เสียชีวิตอยู่กับพื้นข้างแท่งแบรีเออร์
แล้วก็มีรถแท็กซี่ของตัวเองจอดอยู่

ตามร่างกายไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
ส่วนในรถนะทุกอย่าง
ข้าวของเครื่องใช้ทรัพย์สินต่างกระปุกเจลล้างมือกระปุกแบบแอลกอฮอล์ที่เอาไว้ฉีดอะไรพวกนี้มีหมดอยู่ครบหมดนะฮะ
ไม่มีร่องรอยการถูกลื้อค้น ขโมยทรัพย์สินอะไร
แล้วก็นำศพบรรจุใส่ถุงซิปล็อกไปก่อน
นะปิดผนึกเพื่อส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจรอการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าสามีเนี่ยก่อนหน้านี้มีอาการไอแบบแห้ง
แล้วก็เจ็บคอนะทั้งไอแห้งแล้วก็เจ็บคอมาสักสองอาทิตย์แล้ว
แต่ไม่มีไข้ไม่ได้ป่วยนี่คือภรรยานะครับ
ชื่อว่านางสาวสุชาดายุสามสิบเจ็ดปี
สามีก็ตระเวนขับแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารตามปกติ
สามีเนี่ยก็จะขับรถไปส่งผู้โดยสารจะออกรถตั้งแต่ตีสี่
ไปจนถึงสิบโมงเช้า แล้วจะกลับเข้าบ้านมาก่อนนะฮะ
แล้วจะออกอีกครั้งคือสี่โมงเย็นไปถึงสี่ทุ่มอ่า
ก่อนเกิดเหตุสามีเนี่ยเย็นวันนี้เพิ่งขับรถออกจากบ้านไปเลยนะ
สี่โมงเย็นเนี่ย เพิ่งออกไปบ้านอยู่ในซอยที่เกิดเหตุนี่แหละ ออกไปสักพักนึงมีเพื่อนบ้านโทรมาบอกว่าสามีไปนอนตายอยู่ที่ริมถนน ภรรยาก็มาดู ค่ะ
อุณหภูมิปกตินะครับแต่ก็แนะนำว่ายังไงลองกักตัวเอง
อยู่ที่บ้านสิบสี่วันก่อนแล้วกันเพื่อสังเกตอาการ
เนื่องจากอาการของผู้ตายเนี่ยเขามีลักษณะไอแห้งแล้วก็เจ็บคอ
มันเป็นลักษณะของการติดเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่เหมือนกัน
คือยังไงต้องรอผลการชนะสูตรศพของนายศรีไพรอย่างละเอียดที่จะออกมาก่อนว่า
ตกลงเขามีเชื้อโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
ถ้าเกิดไม่มีภรรยาก็ปลอดภัยหน่อย
แต่ถ้ามีขึ้นมาจะยุ่งเพราะฉะนั้นช่วงนี้ยังไงไปกักตัวที่บ้านก่อน
ส่วนสาเหตุที่ทำให้นายศรีไพรเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
เจ้าหน้าที่คาดว่าตอนที่ขับรถออกมาจากบ้านมาถึงจุดนี้
น่าจะจอดรถเพื่อลงไปปัสสาวะ
เพราะว่าเขาติดเครื่องอยู่แล้วตรงนี้มันมีแท่งบารีเออร์บังอยู่
อาจจะลงไปปัสสาวะแล้วก็จังหวะที่เดินเดินมาเนี่ยจะหาที่ปัสสาวะ
อาจจะวูบแล้วก็ล้มฟุบแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
ตอนนี้ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนะครับว่าตกลงแล้ว
มีอาการอะไรบ้างนะจะมีเชื้อโควิดสิบเก้าอะไรยังไงหรือเปล่า